ของกระแสน้ำกระแสลมแล้วก็จะไป
ผู้การเรือใหญ่นะครับตอนนี้เรามอบหมายเรือหลวงอ่างทองนะครับ
เป็นผู้บัญชาการทั้งหมดในเหตุการณ์ในทะเล
ก็จะวางแผนโดยการใช้เป็น สามสิบ ตารางเมตร

เหมือนรถเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่าไหร่
นี่เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะคำนวณ
แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับว่า

มันจะก็มีส่วนในการค้นหานะครับ
กลางคืนนี้ก็จะใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะครับว่า
แล้วก็จะใช้ไฟส่องนะครับ
ก็วิ่งอย่างช้าๆแล้วก็จะใช้ไฟส่องทั้งหมดครับ
ครับครับ อย่างเรือหลวงกระบุรีในวันพรุ่งนี้

เรือมีได้รับความเสียหายอะไรบ้างไหมครับ ก็

แต่ก็ ไม่ไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจ

ครับ พูดถึงสถานการณ์สภาพอากาศแวดล้อมแบบนี้
กับการฝึกที่เราเคยฝึกนะ เรายังมีความ

ผมยังมีความหวังตลอดนะครับ

ลักษณะของการที่จะต้องไปเห็น
ผู้ลอยน้ำเนี่ยค่อนข้างจะยากมาก

มันก็จะมีผลทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะไม่เห็น

พรุ่งนี้เราจะใช้เรือหลวงประมาณกี่ลำคะในการค้นหา

ซึ่งมาสมทบแล้วแล้วก็เรือหลวงกะบุรี

เรือหลวงนเรศวรซึ่งเป็นเรือที่มี

ครับ ครับ ถ้าฟังจากท่าน

คือเรือหลวงภูมิพลแล้วก็เรือหลวง
เลสวนในการมาช่วยเรือหลวง
กระบุรีออกค้นหานะครับ

ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
นะคะ ก็จะออกเรือไปแล้วก็ใช้ไฟส่อง เพราะทุกวินาที

แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการค้นหาทางอากาศเพิ่มเติม

ขอให้ปลอดภัยทุกคนก็แล้วกันนะครับ